มาตามติดเรื่องราวของกีฬาในรอบ

ติดตามรายงานได้จากคุณชัชวานกระมวลมัยตรีจิตครับ

เดินทางมาสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันแล้ว

ซึ่งมวยไทยสมัครเล่นชิงเหรียญทองวันนี้เป็นวันแรก
ขณะที่บึงบรเพชรแห่งนี้ก็มีการแข่งขันเทควันโดครับ
เทควันโดวันที่ สอง ที่อาคารอเนกประสงค์และสัมมนาบึง
ซึ่งอายุน้อยที่สุดในรุ่นนี้ โชว์ฟอร์มเหนือชั้น
สอนเชิงรวิภาสิริสมบูรณ์วัฒนาจากบึงกาฬที่อายุมากกว่า สี่ ปี

คว้าเหรียญทองแรกของตัวเองในกีฬาแห่งชาติจากการเข้าร่วมตั้งแต่ครั้งแรก
มวยไทยสมัครเล่นรอบชิงชนะเลิศวันแรกมีชิงเจ็ดเหรียญทอง
ไฮไลท์ในรุ่นเฟเธอร์เวทน้ำหนักเกิน ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
ไม่เกิน ห้าสิบสี่ กิโลกรัมหญิง ณัฐนิชาสุภารัตน์จากประจวบคีรีขันธ์มุมน้ำเงิน
ผลัดกันออกหมัดแลกแข้งกับกัญญาวันประโคนจากบุรีรัมย์
ก่อนครบ สาม ยก ณัฐนิชาชนะไปด้วยคะแนน สิบต่อเก้า คว้าเหรียญทองไปครอง
กรีฑาชิง สิบสอง เหรียญทอง ไฮไลท์อยู่ที่วิ่ง สองร้อย เมตรชายรอบชิงชนะเลิศ
เป็นการขับเคี่ยวกันของลมกรดทีมชาติไทย
โดยมิ้วจิรพงศ์มีนาพระจากสุราษฎร์ธานี
ที่คว้าเหรียญทองวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายไปก่อนหน้านี้
ออกตัวได้ยอดเยี่ยมก่อนที่ แปดสิบ เมตรสุดท้าย
เร่งฝีเท้าฉีกเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก
ด้วยเวลา ยี่สิบจุดเก้าเก้า วินาที คว้าเหรียญทองที่สองได้สำเร็จ

หลังจากทำได้ในกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า ที่จังหวัดชลบุรี
ส่วนเรเนือนคุณานนท์สุขแก้วจากบุรีรัมย์
และเหรียญทองแดงจรัญ สัตเทิงรำจากนครราชสีมา
ยกน้ำหนักวันที่สองชิงเก้าเหรียญทอง
ไฮไลท์อยู่ที่รุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมหญิง
มีสามจอมพลังตัวเต่งลงลุ้นเหรียญรางวัล
ทั้งกิติมาสุธานันท์ดีกรีทีมชาติของเจ้าภาพนครสวรรค์
รัตนาพร ปการัฐาจากนครราชสีมา
เจ้าของเหรียญทองยุทธ์โอลิมปิก สองพันสิบสี่
รวมทั้งธัญญาสุขเจริญ ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจากชลบุรี
ซึ่งท่า snatch เหรียญทองเป็นของชลบุรี

คว้าเหรียญทองให้นครราชสีมาด้วยสถิติ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลกรัม
และยังคว้าเหรียญทองน้ำหนักรวมได้อีกด้วยสถิติ สองร้อยสอง กิโลกรัม
บรรยากาศคึกคักเมื่อสาวงามอดีตรองอันดับ
อย่างน้ำเพชรสุนันิกากฤษณสุวรรณมาเชียร์ถึงขอบสนาม
แต่สุดท้ายลุ้นภูเก็ตของทีมหวานใจที่มาในชุดสีเทาไม่ขึ้น

โดยน้องน้ำเพชรบอกว่าแม้ผลจะไม่เป็นใจ
แต่ก็จะมาตามลุ้นตามเชียร์พรุ่งนี้อีกในประเภททีมชายและทีมหญิง
ส่วนวันพรุ่งนี้ก็ยังคงมีการชิงเหรียญทองกันถึง แปดสิบสี่ เหรียญจาก สิบแปด ชนิดกีฬา
ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การแข่งขันวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ทั้งหญิงและชาย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ